จังหวัดกำแพงเพชรมีการจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี
ที่วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง
ก็มีพุทธศาสนิกชนที่ทยอยเดินทางมาร่วมงานกันแล้ว
รายงานมาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ที่วัดพระบรมธาตุเจดียารามที่จังหวัดกำแพงเพชร
เริ่มมีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีกันบ้างแล้วนะครับ
หลายคนเดินทางมาร่วมพิธีที่นี่ก็เพราะเชื่อว่า
พระบรมธาตุเจดียารามจะส่งพลังศักดิ์สิทธิ์ให้ทุกคนเกิดความเป็นสิริมงคลไปตลอดทั้งปีครับ
โดยในปีนี้กรมการศาสนาร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร
จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีเพื่อเป็นการเริ่มต้นของการนำมิติทางศาสนาเข้ามาสู่กิจกรรม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ภายใต้โครงการสวดมนต์ข้ามปี
ถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม
ซึ่งบริเวณโดยรอบพระบรมธาตุเจดียารามนครชุม
มีพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศเริ่มเดินทางมาร่วมพิธีแล้ว
พร้อมทั้งผูกพยันมหามงคลรอบทิศ
พุทธศาสนิกชนนะครับก็จะได้นั่งภายใต้สายสิน
และมีความเชื่อว่าจะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์จากพระบรมธาตุ
เพื่อเสริมสร้างสิริมงคลแก่ตนเองในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้
พระราชวชิระเมธีเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุนครชุมให้ข้อมูลว่า
เจดียารามคือศูนย์รวมจิตใจชาวกำแพงเพชรมานานกว่าเจ็ดร้อยปี
ตามความเชื่อนะครับจะมีเหล่าเทพดูแลพระธาตุจำนวนสิบหกองค์
หากใครได้สวดมนต์ข้ามปีรอบเจดีแห่งนี้ก็เปรียบเสมือนมีเหล่าเทพคอยปกป้องไปตลอดทั้งปี
จึงทำให้พุทธศาสนิกชนเดินทางมาร่วมพิธีที่วัดแห่งนี้กันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งในปีนี้จังหวัดกำแพงเพชรจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีเป็นปีที่สิบห้าแล้ว
และยังมีการตักบาทเที่ยงคืนข้ามปีอีกด้วย
ตักบาทนั้นจะตักบาทด้วยข้าวสารอาหารแห้งพร้อมทั้งเมล็ดถั่วและงา
รอบบริเวณพระธาตุเจดียารามเป็นการตักบาทรับปีใหม่ก่อนพื้นที่อื่น
ตักบาทด้วยเมล็ดถั่วก็เพื่อสื่อความหมายให้มีความเจริญงอกงามอย่างรวดเร็วนั่นเอง
หากพุทธศาสนิกชนท่านใดที่อยู่บริเวณจังหวัดกำแพงเพชร
รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงอยากจะเข้ามาร่วมงานนะครับ
ก็สามารถมาได้เนื่องจากทางวัดได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้เป็นจำนวนมาก
และพิธีสวดมนต์ข้ามปีจะจัดเริ่มขึ้นในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่จะถึงนี้
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดพระบรมธาตุนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ